ความฝันเลยนะครับ อยากจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติ
มาจับธุรกิจฟุตบอลในฐานะผู้บริหารฟุตบอลในประเทศไทย
จริง ๆ วงการฟุตบอลเนี่ยยังทำอะไรได้อีกเยอะมาก ๆ
ที่เราเอาเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะยกระดับวงการฟุตบอลไทย
ก็จะมาพูดคุยเรื่องราวของวงการกีฬาที่มันหลากหลายแง่มุมนะครับ
ครั้งนี้ก็นับว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณท็อปจิรายุสทรัพย์ศรีโสภา
โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ แล้วก็แน่นอนครับว่าการที่คุณท็อปได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เกี่ยวข้องกับวงการกีฬา
ด้วยการเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในการจัดศึกฟุตบอลแดงเดือดครั้งประวัติศาสตร์ที่กำลังจะมีขึ้นที่เมืองไทยในเดือนกรกฎาคมนี้
เพื่อยกระดับวงการฟุตบอลไทยให้พัฒนาไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นครับ
คุณท็อปเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กเลย
เรียกว่าเป็นเด็กกีฬาเลยดีกว่าครับ

เรียนตีแบดอีกก็ไปแข่งแบดให้เป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วย
แล้วก็เล่นฟุตบอลนะครับแต่เล่นฟุตบอลเนี่ยชอบชอบเล่นเองไม่ได้เรียนฟุตบอลนะครับ แต่จากทุกกีฬาที่เล่นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น อ๋อ
ตีแบดนะครับที่กีฬาที่ชอบที่สุดคือฟุตบอลแล้วโรงเรียนผมเนี่ยจะมีเป็นพักสิบพักเที่ยง แล้วเมื่อก่อนจะเล่นลูกบอลพลาสติก ที่ไปซื้อเป็นสีๆก่อนที่จะพักสิบเนี่ยผมถึงขนาดที่ว่าต้องวางแผนกับเพื่อนนะครับว่าใครอยู่ทีมไหน พอกิ้งปุ๊บสิบนาทีขอให้เตะฟุตบอลได้ก็ยังดี แล้วเด็กๆเนี่ยเมื่อก่อนมันต้องมีของสะสมอะบางคนสะสมกันดั้มครับ บางคน

พอเราหันมาตั้งใจเรียนกีฬาก็เลิกเล่นเลย

ตอนที่ไปเรียนมหาลัยเนี่ยก็เลยผันตัวเข้าห้องสมุดทุกวัน

แล้วก็เลิกเล่นฟุตบอลตั้งแต่วันตั้งแต่มหาลัยปีหนึ่งเป็นต้นไป
ข่าวที่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ฮือฮาในบ้านเราอยู่แป๊บหนึ่งกัน

อันนี้มันมีแนวโน้มไหมครับที่เราอาจจะมาจับธุรกิจฟุตบอล
ในฐานะผู้บริหารฟุตบอลในประเทศไทย
ก็จริงๆ ผมกับพี่วินิตนะครับ ไปที่อังกฤษมา

พอผมไปที่ลิเวอร์พูลอะครับเมืองลิเวอร์พูลเมืองเมืองเล็ก ๆ ไม่มีอะไรเลย
มันเป็นเหมือนกับการสร้างวัฒนธรรม

แล้วพอเข้าไปศึกษาจริงๆเนี่ยวงการฟุตบอลนะครับ
ใช้เทคโนโลยีเข้ามาน้อยมาก
ยังเป็นวงการที่ยัง run แบบเดิมๆอยู่
แล้วเราก็หันมามอง เฮ้ย แต่เราอยู่ในวงการบล็อกเชน

ผมก็มองว่าเมืองไทยเนี่ยจริง ๆ วงการฟุตบอล

ถ้าสมมติจะไป take over Manchester United

แต่คนดูฟุตบอลในประเทศไทยเนี่ย
ตอนจุด peak จริงๆ ไม่ได้ต่างกับ
เราสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีเข้ามายกระดับ
วงการฟุตบอลได้เยอะมาก เพื่อที่จะดึงมูลค่า
เหมือนเหมือนเหมือนเอา เอาเพชรมาขัด
ส่งออกวัฒนธรรมมหาศาลเราก็มองว่าเฮ้ย

เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเตะ
แล้วก็การดูบอล ให้สนุกขึ้น

ที่จะเอาเพชรมา ขัดเนี่ย ได้เยอะมาก อ๋อ ดันขึ้นไปได้ครับ
ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าไม่ใช่ทาง Bitkub ทำ

คือ ดำเนินการดูไว้มั้งหรือยังครับว่า

หรืออาจจะเข้าไปเทคโอเวอร์แนวทางไหนที่คุณท็อปเล็ง

ถ้าเมืองไทยเราทำกีฬาฟุตบอลให้ดีๆอะครับ

ดึงเงินเข้าเมืองลิเวอร์พูลเยอะมาก
คนก็เห็นภาพว่าไปเตะฟุตบอลที่สนามเมืองทอง

จริงๆมีมีถ้าหลังจากที่โพสต์ไปก็มีคนติดต่อมาเยอะมาก
จริงๆมีเยอะมากครับที่ที่ ที่ติดต่อมา

เพื่อที่จะยกระดับวงการฟุตบอลไทยด้วยเทคโนโลยีได้

ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดว่าจะเป็นโมเดลแบบไหน
อาจจะมีข่าวดีที่เราจะทำเป็นคุณท็อปเองจริงๆจังๆเลยถูกไหมครับ
คืออันนี้ยังคือมันเป็นโมเดล มันมีหลายโมเดลไงครับ ครับครับ
ซึ่งเราไม่สามารถที่จะบอก โมเดลได้ อ๋อโอเค เข้าใจละ
ก็อยู่ที่ว่าความลงตัวของคนที่เสนอเข้ามาด้วยว่ามันจะจบแบบไหน

เพื่อที่จะดึงมูลค่าวงการฟุตบอลไทยขึ้นมา
กรกฎาผมว่าช่วงนี้น่าจะวุ่นมาสมควรเหมือนกัน
มันจะยกระดับเกมการเล่นที่เราไม่ได้เห็นในไทยแน่นอนใช่ไหมกับ

ส่งคนมาดูสนามตอนปลายปีที่แล้ว

การที่คุณจะมาจัดที่นี่ในไทยแล้วอยากให้เขามาเนี่ย

แล้วก็จะผลักเอ่อขอไอ้ลู่วิ่งขอเอาเก้าอี้เข้าไปชิด
ล่าสุดที่ไปผมไปกับพี่วินิตที่อังกฤษ

เพื่อที่จะให้คนไทยเนี่ยได้ดูนะครับ

มันไม่เหมือนกับแมตช์ทั่วไป มันมี

คนดูฟุตบอลมาทั้งชีวิตเนี่ย ในประเทศไทยนะครับ
ให้เป็นนัดประวัติศาสตร์ที่ ให้ เข้าถึงความรู้สึกของ

เป็นศึกแดงเดือดจริง ๆ ว่ามันต่างกับอย่างอื่นยังไง

แทนที่จะไปประเทศอื่นก็เลือกที่จะมาเมืองไทย

ไม่ได้ลังเลที่จะเข้าไปร่วมในการสนับสนุนเลย
เพราะเรารู้แล้วว่ามูลค่ามันสูงนะ
คือหนึ่งประเด็นกับสองคือกระแสมันจะต้องดีมากๆถูกไหม

แล้วก็อยากจะสร้างความทรงจำดีๆ
เราก็มีหลายโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันอยู่แล้วนะครับในปีนี้
แต่โปรเจกต์ที่ทำเพื่อธุรกิจด้วย
แล้วก็เพื่อความชอบส่วนตัวด้วยเนี่ยมันคือฟุตบอลเลย
เป็นความชอบตั้งแต่เด็กอยู่แล้วที่อยากจะที่ชอบฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก

แต่ดันชีวิตผันผันเพมาเป็นนักธุรกิจ
ก็เลยอย่างน้อยก็ได้ทำอะไรที่มัน
กลับไปเป็นความทรงจำวัยเด็กที่เป็นสิ่งที่เราชื่นชอบ
ก็จริงเราคุยเรื่องฟุตบอลไทยมาค่อนข้างเยอะนะครับ
กับการที่แบบว่าเราจะต้องไปเป็นสปอนเซอร์
ปีที่ผ่านมาเคยคุย แต่แพ้ bidding

คูณ สี่ ปีก็ หมื่นหกพัน กว่าล้าน
แต่เป็นเป็นตัวเลขที่ใหญ่มาก ซึ่งมันก็เป็นความฝันนะครับว่า
ถ้ามีบริษัทไทยที่สามารถที่จะเอาแบรนด์ไปวาง
อยู่บนสโมสรที่มีแฟนคลับ สองสามพันล้านคนทั่วโลก อืมครับ
ได้โชว์เหมือนกับได้ put
เหมือนเอาประเทศไทยวางในแผนที่โลกอะครับ

ก็อยากจะให้แบรนด์บริษัทเราที่ที่สร้างมาเนี่ย
ไปอยู่ในหน้าอกของทีมที่เราชื่นชอบ
แล้วมันก็เป็นการโฆษณาประเทศไทย

ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำกับทีมที่ตัวเองชอบ

แต่ในฐานะนะครับแฟนของผีแดงก็

มันเป็นเทรนด์ที่ไม่ได้เกิดแค่ในประเทศไทย

เป็นชื่ออยู่ในอยู่ที่หน้าอก

โทรศัพท์มันก็มันก็ไม่ได้มีความจำเป็น

ถ้าพูดถึงหลังจากนี้
สิ่งที่คุณท็อปกำลังทำอยู่กับธุรกิจที่มันเป็น
จะบอกกับคนในวงการกีฬาให้ปรับตัวรอยังไง
หรือว่าเริ่มตั้งแต่ดูคลิปนี้จบหรือต้องทำยังไง

ตอนนี้วงการธุรกิจไหนที่ไม่ใช่ technology company บ้าง

ก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้